มาดูเรื่องนี้ก่อนเป็นความคืบหน้า
เมื่อวานนี้ดอมเล่าใช่ไหม นะครับที่มีผู้หญิงตายในรีสอร์ทอะ จับได้แล้วครับ อ๋อ
แฟนนั่นแหละคนฆ่า คือเขาบอกว่า ก็ทำร้ายแหละแต่ไม่คิดว่าจะตาย นะครับ
แล้วก็แม่พูดจาคือ คนตายไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาเถียงเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นก็คือเขาไปเจอนะ
ไปเจอผู้หญิงตอนนั้นยังต้องประถมพยาบาลอยู่
นางสาวจุลารัสนะครับหรืออ้ออายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะหลังรถเก๋งในสภาพท่อนบนเปลือย
มีผ้าขาวปิดหน้าอยู่หน้าเนี่ยบวมปูด

นี่เจอที่รีสอร์ทที่ลำปลายมาสบุรีรำนะครับ
จนตำรวจสพลำปลายมาตรไปจับตัว
ประมวลสารภาพบอกทำร้ายจุฬารัฐจริงนั่นแหละ
ใช้มือทุบไปหลายครั้งแล้วก็ถอดเสื้อถอดเขาทำไมอะ
เอาไม่ทันซะแล้วนะครับแฟนตายแล้วแต่แฟน
อย่างนะและอุปกรณ์การเสพยาเสพติดในห้อง
ก็ไม่ใช่ของผมนะของแฟน ที่ผ่านมาก็อยู่กินกัน
รักผู้หญิงเหลือเกินนะแต่แฟนเนี่ยนอกใจนะ
บอกเขานอกใจอีกแล้วนะเขาเสียใจนะคือผู้ชายเสียใจคิดจะฆ่าตัวตายด้วย
นี่มารอมารอฟังข่าวถ้าแฟนไม่รอดนี่จะฆ่าตัวตายตามไปเลย

ใช้มืออย่างเดียวเลยครับ ก็เท่าที่นะครับ ใช่ครับ. ตีมองใด มาเข้าซอยผายปอดพยายามซอยเนาะ
ผมตัดใจแล้วเพราะว่าไปกับผู้ชายเป็นสิบแล้วครับ

ผมก็เลยออกมาแล้วจะไม่มีครั้งต่อไปที่ผมจะกลับไปหาเขาอีก
นี่แหละครับแล้วแล้วประมวลเป็นใครมาจากไหน

แล้วก็เป็นในหน้าขายรถยนต์มือสอง
ชาวบ้านในหมู่บ้านเรียกเสียม้วนเสียม้วน อาเสียเสียมวน อ๋อรอนี่เสีย
แต่เสียมวลเคยถูกจับคดียาเสพติดนะ
ครอบครองและจำหน่ายยาเสพติดหลายครั้ง
โทษออกมาก็ประมาณสักปีนึงก็มาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีก
แล้วถูกออกหมายจับในท้องที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
แล้วก็อยู่ระหว่างหนีหมายจับด้วยตอนนี้
ตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ